เข้า มาตรการผ่อนคลายระยะที่สาม
ก็เพื่อรองรับการผ่อนคลายพรกฉุกเฉิน

เราใช้พรกรฉุกเฉินมากไม่ได้

มีมติให้ใช้พรกรฉุกเฉิน
ในระยะสามเดือนต่อทุกหนึ่งเดือนนะครับ
ผมคิดว่าครั้งนี้ครบแล้วล่ะครับ
แล้วก็ประเทศไทยก็พร้อมที่จะเดินออกแล้ว

ว่าพร้อมที่จะให้การบริการ
ให้การดูแลรักษานะครับ
แล้วป้องกันไม่ให้โรคโควิดนี้มา
ทำร้ายพี่น้องประชาชนชาวไทยอีกต่อไป
เราไม่เสียหมดจากโควิดครับ

หลังจาก ที่เราก้าวออกจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้แล้ว
ประเทศไทยเราจะต้องเป็นประเทศที่
เป็นที่น่าสนใจต่อนักท่องเที่ยว

หรือผู้ที่จะมาใช้บริการทางด้านการแพทย์
แล้ววันนั้นเราก็จะมั่นใจได้ว่า
สิ่งที่เราสูญเสียไปในวันนี้
เราจะต้องเอากลับคืนมาให้ได้นะครับ

ในกำลังใจที่ให้กับกระทรวงสาธารณสุข
แพทย์พยาบาลอสมตลอดมาครับ